สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ คิดถึงคุณจังเลย คิดถึงคุณเหมือนกัน

เขาไปนั่งที่นู่นนี่นั่นพักเพิกอะไรเขาเรื่อยเปื่อยของเขานะเออผมก็เลยไม่ค่อยได้เจอไม่อยากเกรงรบกวน
แล้วพี่ไปไหน พี่หนุ่มไปไหนมา พี่หนุ่ม ไม่มีแบ็คนะ
พี่หนุ่มไม่มีแบ็คอย่าพูดอย่างนี้นะ ไม่มีใครเลย มีพ่อ โอ้เยอะแยะ คนอื่นเขา

นี่มีตุนแล้วสองเสียง ใครตุนเสียงไหนพ่อกับน้องเหรอ
หลายคนเขาบอกว่าประหนึ่งละครเลยล่ะ
แล้วเราก็ดูกันว่าใครจะได้จัดตั้งรัฐบาล

แล้วก็วันนี้อีกหนึ่งคนสำคัญที่หลายคนบอก

เขาก็นัดเพื่อที่จะบอกว่าเป็นการ

จับมือลงป้องกันงูเห่าอะแหละเอาง่ายเนาะ
คือจับมือกันก็ปรากฏว่าครั้งนี้
ที่จริงแล้วจะต้องมีทั้งหมดเจ็ดพัก
คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณคือพักเศรษฐกิจใหม่
แต่วันนี้คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณบอกติดธุระ

ขณะเดียวกันก็เป็นการลงนามร่วมกันนะฮะ

อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามีทางพักเพื่อไทยอยู่แล้วเนี่ย
ธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
คุณปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขาพักอนาคตใหม่
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพักเสรีรวมไทย
นายวันมูฮมัตินอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
นายสงครามกิจเลิศภัยโรธหัวหน้าภักดิ์เพื่อชาติ
แล้วก็คุณนิคมบุญวิเศษเนี่ยพรรคปวงชนไทยพลังปวงชนไทยนะฮะ
แน่นอนว่าคุณหญิงหน่อยสุดารัฐเกยุรพันธ์เนี่ย

แต่จริงแล้วก็คือประธานนะฮะยุทธทำไมฮะจะด่าป่ะฮะ

แม่คุณมาพร้อมกับคุณวัน คุณเอาโทรศัพท์ปิดเสียงด้วยนะฮะผมบอกก่อน เอาละฮะคุณปิดสันดาน
ไม่ใช่นะคุณปิดของคุณด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรา ตบปาก

เป็นที่น่าสังเกตว่าคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณพักเศรษฐกิจใหม่
ซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าสมมุติเราบวกไปบวกมาคุณมิ่งขวัญนี่อีกหกคะแนน

ถ้าวันนี้คุณมิ่งขวัญยังไม่มา
ก็จะเหลือแค่สองร้อยสี่สิบเก้านะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ก็คือคุณมิ่งขวัญก็ไม่ได้ไปลง
สัตยาบันหกพักการเมืองในประกาศตั้งรัฐบาลครั้งนี้
จากการสืบสวนนะฮะแล้วก็
สืบสวนมันหนักไปนะฮะต่อการ ตรวจสอบเออใช่

ซึ่งเป็นผลอย่างไม่เป็นทางการพักเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน
คุณลองบวกกันนะฮะอนาคตใหม่แปดสิบแปดคน

เศรษฐกิจใหม่มีโอกาสเพิ่มหกคน
พักพลังปวงชนไทยหนึ่งคน

จะพรรคไหนใครจะตั้งรัฐบาลไหนก็ มีกี่พรรคอะอันนี้มึงให้มีพรรคเขาคุยทุกพรรคเอางี้ดีกว่าคือเป็นจิ้งจกไง เขามีงูเห่าแต่นาง ฉันคุย
คนนี้จิ้งจก เกาะปุ๊บเปลี่ยนสี จิ้งจกของถ้าสมมติ ถ้าฉัน
เป็นจิ้งจกน่ะแกคือตุ๊กแกอีหนุ่ม กัญชัยถ้าฉันจิ้งจกอะฉันก็ต้องยกมือไหว้แกแล้วแก ก็คือ ตุ๊กแก นี่ ธรรมดาศัพท์การเมืองเขาจะเป็นจริงเหรอ
เห่าใช่ไหม จิ้งจก เกาะปุ๊บเปลี่ยนสีปุ๊บ งูเห่าคนนี้จะเป็น จิ้งจก น่ารักจริงๆแล้วยังไงเราไปคุย วันนี้ก่อนเข้าราย

นะฮะแต่ในขณะเดียวกันก็มีการสัมภาษณ์ว่าคุณมิ่งขวัญจะอยู่ฝ่ายไหนก็เหมือนกับย
แต่เมื่อเย็นเมื่อพลังประชารัฐก็ออกมาพูดว่า
ทุกพักคือประชาธิปไตยหมด

การเลือกตั้งก็คือประชาธิปไตย
อันนี้มันจะทำให้คุณมิ่งขวัญเปลี่ยนหรือเปล่า

เอาอย่างนี้ตอนนี้เสียงแหบ
เสียงแหบจะเสียงจะเป็นมดดำอยู่แล้วเนี่ย
เสียงจะเป็นมดดำอยู่แล้วนี่คือคำพูดของคุณมิ่ง

อ่า ทุ่มครึ่งวันนี้เดี๋ยวไปแล้ว

เพราะฉะนั้นจุดยืนของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณคืออะไร

จะเป็นบอกเป็นในให้เราไปตีความเองอีกหรือเปล่า

เขาก็บอกว่าเขาอยู่ฝั่งประชาธิปไตย

แล้วสำหรับในมุมของคุณฝั่งประชาธิปไตยคืออะไร?
ฝั่งประชาธิปไตยพูดไม่ได้สิเราเป็นสื่อ

อีกนิดเดียวจะพูดแล้วเนี่ย

ประชาธิปไตยก็คือเราก็ต้องนับคะแนนเสียงสอสอ

เกิดตั้งแต่เกิดจนจนจนณบัตรนาว
ตั้งแต่เป็นลูกพ่อเออตั้งแต่เป็นลูกพ่อ

พญานาคยังยกมือไหว้เธอ

ตรงข้ามอย่างพักพลังประชารัฐ
เขาบอกว่าตอนนี้เขาก็รวบรวมเสียง

วันนี้ไปขอบคุณคนกรุงเทพนั่งรถโอ้โห
ไปขอบคุณกรุงเทพทั่วเสร็จจะขอบคุณกรุงเทพ

เขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวบ่ายเขาประกาศเขาประกาศบ่ายสามโมงเนี่ยนะฮะ

แถลงจัดตั้งรัฐบาลว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวอะไรเลย

ดูการแถลงข่าวของพักพลังประชารัฐ

นี่ อืม เครียดเนาะ เครียดอะมันนอนไม่หลับอะคือ อืมอืมอืมฮะ อะไรเครียด

นึกออกป่ะ เหรอเหรอเหรอ ช่วง

ไปเคลียร์กันเองสองคน ถ้าสมมติวิชานี้

นั่นไงเมื่อวานเล่ามันมากใช่ไหม

แต่วันนี้เขาก็แมวดำก็ยังอยู่ที่ทำเนียบนะคุณแม่ไม่ไปไหน
เชื่อผมนะครั้งหน้าสมัยหน้าคุณลงเอง
พี่ลงไหม คุณลงเอง ไม่เอาอะให้

ฉันตายไม่มีแสงสีเสียงฉันตายค่ะ
เอาคุณแม่ก็รอวันที่ เราจะได้มีสสเป็นพญาเก
จะได้มีสอสอพญาเกย์คนแรก

ไม่ก็ไปออกรอไปออกช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจไง โอเค เอาไป

ปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
พอเห็นด่านปุ๊บเขาหักมอเตอร์ไซค์หลบ
เพื่อที่จะกลับบ้านเขาบอกเขาจะไปกินข้าวกันพ่อแม่ลูก
ปรากฏพอเลี้ยวไปปรากฏอาสาเนี่ยโผล่ออกมาแล้วใช้ไม้
นะครับตีตีปรากฏว่าไปโดนเด็กอายุสองขวบหัวแตกนะฮะ

สลบเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยไปที่โรงพยาบาลเด็กอ้วกแตกนะ
เนี่ยนะครับเขาก็เลยต้องรอดูอาการกันอยู่นะครับ
จากกรณีที่นางสาวกรยาตมกลางนะฮะอายุยี่สิบห้าปี
พาลูกชายวัยสองปีหนึ่งเดือนเข้าไปรักษาตัวนะครับ
หลังถูกของแข็งฟาดเข้าศีรษะ
อย่างแรงนะฮะบริเวณด้านขวา
บาดแผลเนี่ยยาวประมาณสิบเซนติเมตร

ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปหาอาหารรับประทานกัน
บนถนนภายในซอยเขาตาโล

มีการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่

จังหวะนั้นปรากฏมีชายเนี่ยสวมชุดสีดำ
กระโดดออกมาจากมุมมืดแล้วใช้ของแข็งลักษณะคล้ายกับตระบองนั้น
หวดอย่างรุนแรง ปรากฏว่าไปโดนศีรษะของลูกชาย
ก่อนที่แฟนนุ่มเนี่ยนะฮะจะยกเท้าถีบเพื่อปกป้องลูกชาย
หลังจากนั้นภรรยานี่แหละครับตะโกนบอกว่ามีเด็กมีเด็ก
ปรากฏอาสาวิ่งไปเลย วิ่งหนีไปที่ด่าน
เนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็เลยเป็นประเด็นเขาพาเด็กเนี่ยนะฮะไปหาคุณหมอ
ปรากฏระหว่างรอดูอาการเด็กมีอาการอาเจียนออกมา

ความคืบหน้าในเวลาต่อมานะครับแฟนเพจนะครับศูนย์โซเชียลมีเดีย
สปกตรนะฮะได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงนะครับ
บอกว่าพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ
มันฟังดูแล้วมันเหมือนคนละมุมเลยนะฮะ
บอกว่าได้รับรายงานจากสพนปลืออันนี้คือได้รับรายงานนะ ว่า

บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหก ปีหกสองมีนาคมเนี่ยนะฮะ
เวลาประมาณสามทุ่มสามสิบห้านาที
เจ้าหน้าที่ตำรวจงานป้องกันปราบปรามได้เรียกกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ตำรวจอาสานะครับ

ในการป้องกันเหตุและก็อาชญากรรมบริเวณซอยเขาตาโลเก้านะฮะหมู่สิบ
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงชนบุรีเนี่ยแหละครับ
ต่อมาในระหว่างที่กำลังตั้งจุดตรวจเนี่ยนะครับ
มีนายศิวาขับรถจักรยานยนต์นะครับมาถึงบริเวณจุดตรวจ
โดยมีนางสาวกรยาลูกชายวัยสองขวบนั่งไปด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนายศิวาเห็นจุดตรวจก็เลี้ยวรถกลับ

ซึ่งมีนายจักรพบบุญรอดตำรวจอาสาสพนปลือยืนอยู่บริเวณดังกล่าว

แต่นายศิวาเนี่ยไม่หยุดเร่งความเร็วเพื่อหลบหนี
หลังจากนั้นนายจักรพบที่เป็นอาสาจึงหยิบไม้ที่วางอยู่
ออกมาเพื่อ ขวาง ตี
เขาว่าอย่างนี้เอามาขวาง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนายศรีวาผู้ขับขี่เนี่ยก้มตัวหลบ
อ่าก้มตัวหลบนะครับเป็นเหตุให้ไม้นั้นตะวัดไปโดน

เด็กมันจะ ก็ไม่รู้ไงอืม

นายศิวาขี่มอเตอร์ไซค์ก้มตัวหลบ
เป็นเหตุให้ไม้ ตวัด ตวัดไปโดน ไปตีโดน
ศีรษะของลูกชายซึ่งนั่งอยู่ตรงกลาง
ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลแตกบริเวณหางคิ้วขวา
ตำรวจเนี่ยจึงรีบพาตัวเด็กชายนั้นกับบรรดา
ไปส่งโรงพยาบาลบางละมุงนี่นะฮะ
เพื่อไปรักษานะครับก่อนจะพาตัวไปพบพนักงานสอบสวน

แต่ว่าบ่ายเบี่ยงไม่ยอมมาพบแต่อย่างใด
ส่วนของคดีเด็กชายเนี่ยนะฮะได้รับบาดเจ็บ
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ

และที่เกี่ยวข้องมาประกอบคดีด้วย
โดยจะดำเนินการสืบสวนด้วยความรวดเร็วโปร่งใส

อืม อืม
จริงอย่างที่พี่หนุ่มบอกไปสองฝั่งพูดกันคนละแบบเลย

คือทางผู้เสียหายฟังดีนะ
ผู้เสียหายเขาบอกว่า เขากลับรถ โดนตี
แล้วมีชายชุดดำกระโดดขึ้นมาแล้วเอาไม้เนี่ย

แล้วไปโดน ลูก พอ ตีเขาไม่รู้เขาจะหลบหรือไม่หลบ
ไม่รู้แต่ตีเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยสัญชาตญาณอะ

น้องอุ้มอยู่อะเนาะ ซึ่งเขาอุ้มอยู่ลูก
ตอนนี้อาเจียนคืออาจจะมีอาการทางสมอง
อันนี้ในมุมพ่อแม่ที่เขาบอกนะฮะ
ไอ้ที่ว่ากลับรถหนีมันอีกคดีหนึ่ง
จะมีสารเสพติดในร่างกายไหมอีกคดีหนึ่ง
แต่อาสาคุณมีสิทธิ์อะไรไปตีเขา
ก็ใช่อะสิไปตีแล้วไปโดนเด็ก

คุณก็คือแค่คนมนุษย์ประชาชนคนหนึ่งที่

ไม่ใช่ให้คุณไปช่วยอีกหน่อยคุณก็พกปืนไล่ยิงเขาได้เหรอ อื
อันนี้ขอโทษนะครับพอดีผมมีลูกผมรู้สึก

แต่ถึงเวลาเสร็จปุ๊บออกมาให้ข่าวบอก

แล้ว พ่อ ก้มหลบ ตวัดไป โดน

ไม่ก็คืออาจจะถืออย่างนี้ปุ๊บแล้วโดนฟับไป
โดนไปเด็ก ยังไงอะมันมัน
เอาให้มันแบบตรงไปตรงมา

คนที่เขาเป็นคนร้ายอะ
คนที่ขับรถหนีผมได้คุยกับเขาแล้วเขาบอกเลยว่า
เขาถูกตรวจสารแล้วพบสารเสพติดในร่างกาย เขาก็ยอมรับว่าเออเขาเสพ ก็อีกเรื่องนึง เขายอมรับอะเขาบอกเลยเขาบอกผมเลยว่าเขายอมรับ แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งเนี่ย มันคนละเรื่อง อืม มันคนละเรื่องกัน
เสพติดก็เสพก็เสพเรื่องส่วน ไอ้เสพติดก็เสพไปแต่แต่อาสา

แล้วเขาบอกว่าเด็กเนี่ยฟื้นขึ้นมาปุ๊บอย่างกลายเป็นเด็กภาวะ
กลายเป็น เออคือผมสงสารเด็กไง
ผมไม่ได้สงสารพ่อนะผมสงสารเด็กอะ

แล้วถ้าเกิดลูกเขาตายหรือมีการทางสมอง
ตายโตขึ้นไปเนี่ยสมองพัฒนาไม่ได้อย่างเงี้ยทำไง

คือไอ้คนที่ไปตีเขาเนี่ยหรือไอ้คนที่บอกว่าไม้ไปตวัดกั้นแล้วหลบเนี่ย
ทำยังไงช่วยเขายังไง

ใช่อันนี้คือต้องออกมาชัดเจนนะผมบอกให้เลยมันคนละเรื่อง
ไอ้ผิดว่าไปตามผิดอยู่แล้วถูกไหมฮะ
น่าจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย ก็จะมี
มากกว่า สาม ล้านล้านคนต่อครั้งก็เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ก็สร้างรายได้หมุนเวียนกว่า หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้านบาท
ก็ถือว่าขยายตัวไม่มากนักสำหรับการท่องเที่ยวภายใน
บางส่วนยกเลิกการเดินทางเข้าพื้นที่หรือว่าเปลี่ยนไปที่อื่นแทน
ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว
ชาวไทยและชาวต่างชาติในช่วงเทศกาลสงคราน
ก็คือวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายนนี้เนี่ย
ก็คาดว่าจะก่อให้เกิดรายได้รวม สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ก็เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันในปีก่อน
โดยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทย

ก่อให้เกิดรายได้เนี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้น

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากตลาดระยะใกล้
อย่างเช่นอาเซียนนี่แหละจีนไต้หวันอินเดีย
เพราะว่ามีการจัดกิจกรรมสงกราน
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนอย่างคึกคักด้วยนะคะ
ประกอบกับตอนนี้มีการผ่อนปลนมาตรการตรวจโรงตาการเดินทาง
ผ่านข้ามแดนทางบกด้วยนะคะ

ซึ่งก็จะขยายเวลาถึงสิ้นเดือนเมษานี้
ก็อาจจะมีผลกับเรื่องของการแบบนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวก็สะดวกสบายขึ้น

ตอนนี้ก็ยังพบว่าพฤติกรรมการท่องเที่ยว
ถ้าเป็นของคนไทยเองตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไป
เหมือนคุณพี่ไม่นิยมเดินทางไปไหนไกลแล้ว

เพราะรู้สึกว่า เมืองไทยจราจรไม่ติดขัด
เดินทางไปไหนสะดวกอาจจะเป็นอย่างนั้น
จากว่าจะมีแบบว่าบางคนที่กลับภูมิลำเนาเดิน
อันนั้นจำเป็นจะต้องเดินทางก็จะไป

ถูกต้องใช่แล้วนะคะ

อยากจะบอกเมื่อกี้ข่าวเด็กก็เยอะเหมือนกัน

กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีแล้วก็ปลอดภัย

วันนี้เรามีแนะนำฮะนี่เลย

แล้วก็สระผมด้วยนะฮะอาบแล้วก็สระ

กูเตนก็คือส่วนผสมที่มาจากข้าวสาลี

รวมทั้งอาหารที่ทำจากแป้งสาลี

ลูกหลานเราลูกหลานเพื่อนทั้งหลายเนี่ย

สำหรับเด็กทารกอ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ

ขวดสีเขียวอ่อนเนื้อเจลใสไม่ใส่สี

จากธรรมชาติถึงเจ็ดชนิดด้วยกันนะคะ
Balance จะช่วยคงความชุ่มชื้นให้กับผิวล้างออกง่าย แล้วก็ผมนุ่มลื่นด้วย รวมถึงมีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติได้รับการรับรองจาก EcoCert เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ

ไม่ทำให้แพ้มาตรฐานเนี่ย

ว่าไม่ทำให้แพ้แล้วก็ระคายเคืองผิวด้วย

ญาติฝากเพื่อนที่เพิ่งคลอดลูกก็สามารถ
และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลย

ดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดีจริงค่ะ

ใช่ไหม ขึ้นขึ้น เออมันเลยแบบ

แล้วพอดีว่าเห็นเด็กอ้วกด้วยไง
คือเห็นภาพตอนเด็กอ้วกเลยอาเจียนออกมาเลย

อาจจะมีอาการทางสมองนี่อยู่โรงพยาบาลอยู่เลยเด็ก

พูดไปพูดมาฝ่ามือพิฆาต
เจ้าของร้านอาหารทุบรถบัสทัวร์จีนกระจกแตก
โมโหจอดแช่พ่นควันเสียใส่
นั้นอีกเรื่องหนึ่งช่วงหน้าไหมช่วงหน้าอีกอันหนึ่งอันนี้เท้าเหม็นมากขนาดต้องตัดเท้าตัวเองทิ้ง

มดดำช่วยดมหน่อยได้ไหมเหม็นไหม บ้า
ลองซิเผื่อจะตัดเท้าตัวเองทิ้งหรือเปล่า

พูดไปเยอะไม่ได้นะวันเสาร์ไม่ไปนะ
พี่ต้องไปด้วยกันไม่ใช่เหรอสองคน
ไม่ใช่วันเสาร์เขาต้องมันเป็นรายการของเขาอยู่แล้ว
ของคุณ เราไม่ใช่ เอา
ไปถึงกรณีลุงสุธนนะฮะ
เท้าเน่าเหม็นคลุ้งหยิบมีดตัดทิ้งขยะเลย
คนไทยป่ะ คนต่างชาติ
นี่ตาลุงคนนี้เนี่ยนะฮะ
บอกว่าชายชาวยูเครนวัยหกสิบสองปีครับชื่อว่า

มีอาการเนื้อเน่าฮะตายที่เท้าข้างขวา

สุดท้ายตัดสินใจใช้มีดทำครัวนั้น
ตัดเท้าของตัวเองจนขาด
นะครับโดยไม่ใช้ยาแก้ปวดใดๆก่อนที่นางชาเนียน่าเป็นภรรยานะ
จะนำเอาเท้านั้นไปทิ้งขยะใกล้กับบ้าน
เนี่ยนะครับคือแต่สุดท้ายแล้วกลิ่นเท้าของของผู้ชายคนนี้เนี่ย
เขาบอกว่าดึงดูดให้สุนัขตัวหนึ่งไปพบเข้าฮะ
มันก็เลยฆ่าไปเจ้าเท้าข้างนี้เนี่ยกลับบ้านของมัน
จากนั้นเจ้าของบ้านนั่นคือหญิงชราเป็นเจ้าของหมาชื่อว่าไอรีน่า
ก็มาพบเข้าฮะ เมื่อเห็นว่าถุงดำสุนัขคาบมา ปรากฏว่า
มีนิ้วเท้าแล้วก็เล็บจึงรู้ว่ามันเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์นะฮะ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจ ตำรวจมาก็มันเกิดคดีฆาตกรรมหรือเปล่า
นะฮะก็เลยจัดกำลังออกค้นหาทั่วบริเวณเลยว่า
มันมีชิ้นส่วนของมนุษย์ส่วนอื่นอยู่บริเวณไหน
อาจจะถูกฆ่าแล้วก็ตัดชิ้นส่วนก็ได้เหมือนที่บ้านเราทำ
ใช่นะฮะคือพูดง่ายเขาสงสัยว่าอาจจะมีศพอยู่ในพื้นที่
เขาได้มีการตะเวนตามหาตามถังขยะแล้วก็บ้านล้าง
แต่ไม่พบอะไรนะฮะนายรุษลานคลัสโกนะฮะ
เป็นภูมิกับตำรวจเมืองโอ๊คตีกาเนี่ยนะโอ้โหชื่อแต่ละอันยากเกิน
อ่านผิดก็ขอโทษนะฮะเขาก็กล่าวไว้นะครับว่าเขาออกตามหาแล้ว
เริ่มมีอาการแทรกซ้อนจากการตัดเท้าของตัวเอง
ให้ตามหมอมาหน่อยรับไปหาโรงพยาบาลนิดนึง
ปรากฏว่าหมอก็เลยวินิจฉัยบอกว่าขาขวาของเขานั้น
เกิดการติดเชื้อเพราะว่าไปตัดเท้าของตัวเองออก
เนี่ยนะครับโดยดรวิตาลี

เฉยได้ไหมล่ะ ฮะ ผมก็อ่านชื่อไม่ค่อยจะได้

เขาบอกว่าหมอหมอหมอ เขา เอามาจากไหน

สเต็กเซนโก วิตาลี หนูก็อะไรกะรีกะรีโอ้พี่ พี่เอามารวมกันไง ชื่อคนก็ประเทศเขาบางทีก็ชื่อแบบนี้ วิตาลี สเต็กเซนโก
คือคนนี้เขาเป็นหัวหน้าศัลยแพทย์ของโรงพยาบาลโอ๊คติกา

เข้าโรงพยาบาลหลังจากเขาตัดขาวของตัวเอง

เขาตัดข้าวของตัวเองด้วยมีดทำครัว

แต่เขาก็ยังได้รับการผ่าตัดแล้วก็รักษาเพิ่มเติม

หลังจากที่เขาไปเหยียบตะปูทะลุเท้าขึ้นมา

แต่สุดท้ายเนี่ยกลับเกิดเนื้อตายนะครับ

เท้าตัวเองออกเพราะมันเหม็นเหลือเกิน

ไม่มีเงินพอที่ไปจ่ายค่ารักษา

ให้เขารับการรักษาแบบฟรี
เหรอแล้วขามันก็ต่อไม่ได้แล้วเหรอ

เขาก็จะจอดแวะซื้อที่ร้านผลไม้ร้านอะไรก็ได้

คุณเชื่อไหมว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานะ

ทะเลาะวิวาสระหว่างนายสุริยาอายุห้าสิบเอ็ดปี

แถวถนนราชวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

เขาโมโหสุด โมโหสุดที่รถบัสนำเที่ยวของบริษัททัวร์เนี่ย สองจุดห้า
ก็หันท้ายรถเนี่ยไปหน้าร้านอาหารทะเลของเขา

ปรากฏว่าก็ติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้
เหตุผลเดียวที่ก็ต้องติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้คือ
เดี๋ยวลูกค้าจีนเนี่ยเวลาขึ้นมาเขาร้อน

ก็แบบเรียกได้ว่าเขากำลังนั่งคัดแยกปูอยู่

ควันเนี่ยมันก็เข้ามาที่จมูกอีก

รถบัสที่คนขับเขาจอดติดเครื่องยนต์เอาไว้

ไม่สนใจคิดว่าก็เคาะเคาะตึ้งตึ้งตึ้งให้ลงมาเคลียร์ปิดปิดปิดอย่างเงี้ยเอาง่ายๆ ไม่ลง ก็ไม่ลง
หงุดหงิดเว้ย ใช้มือทุบกระจกก็แล้ว ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เลยใช้มือเนี่ยแรงสุดๆทุบกระจกหน้า ทำไง แล้วมือ แล้วไป
จนกระจกเนี่ยแตกเป็นรอยแล้วทั้งตกใจแล้วเหรอฮะ มือเขายังไม่ทันจะแตกเลย ตกใจ
เป็นไรไหมอะก็ใช่ไงมดเมตุหนูเป็นคนที่มีเหตุผล
ตักบาทอยู่ผู้หญิงแม่งขับรถชนน่ะ พูดแบบมีเหตุผลมากทีเดียวค่ะคุณมดดำ
ตายตัวเองจะยืนอยู่ผู้หญิงขับรถชนไง
นั่นน่ะน่าตกใจอีผีบ้า

หนุ่มบางทีก็เนาะแม่
เหตุการณ์ประสบการณ์ที่เธอเจอมากับแค่รถบัส

เข้าใจไหม ตกใจบางที คุณ

มือเขาแตกไหม มือเขาแตกไหมไม่ตกใจ เดี๋ยวก่อนนะ
แค่ผมพูดคำว่าอุ๊ยคำเดียวเนี่ยเหรอ

ผมพูดแค่คำว่าอุ๊ยคำเดียวเนี่ยนะ

เดี๋ยวเบรกสามเราสู้กันต่อฟังให้จบนะฮะ
กระจกก็เป็นรอยแล้วทั้งสองฝ่ายก็ไม่สามารถตกลงกันได้
ก็ไปแจ้งตำรวจโดยคุณสุริยาเนี่ยเจ้าของรอยฝ่ามือบนรถยนต์เนี่ย
กระจกรถเนี่ยยอมรับอยู่ว่าขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับตัวเองเถอะ
จริงพร้อมทั้งเรียกร้องให้บริษัทเนี่ย
ตักเตือนพนักงานบ้างควันพิษก็เยอะอยู่แล้ว
แล้วก็รู้จักเกรงใจร้านค้าข้างบ้าง
แล้วก็ติดเครื่องยนต์แล้วตัวเองเหมือนเหมือนกับเออท่อไอเสียมันก็พ่นพ่นพ่นพ่นหาร้านเขาทุกวันทุกวันขณะที่พนักงานสอบสวนก็ได้ตักเตือนนายสุริยาว่าเฮ้ย มันก็ผิดนะไปทำให้ข้าวของทรัพย์สิน
คนอื่นก็เสียหายขนาดเดียวกันคนขับรถเพิ่งอายุสามสิบปีเอง
บอกว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาลงร้านผลไม้ก็คือเหมือนร้านผลไม้

เวลากลับขึ้นรถเนี่ยก็คิดว่าไม่
เอาตรงนะก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เรียกเจ้าของบริษัททัวร์
มาเจรจาคู่กรณีแล้วแต่ก็ไม่สามารถตกลงกันได้

ที่รถทัวร์จอดประจำตรงนั้นด้วยอะเนาะ
ขับรถยนต์เนี่ยเขายังคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก

ก็นั่นน่ะสิ

คือพูดแค่คำว่าอุ้ยคำเดียวเนี่ยผมผิดแล้วผม

มันเธอเข้าใจว่าปลอมเธอสะกดคำว่าปลอมเป็นไหม
ผมแค่ตกใจว่าเขาเอามือเนี่ยทุบกระจกรถ
ไม่ได้อ่านข่าวนี้เธออุ๊ยได้ไง
ฉันเป็นแฟนคลับเธอสิบเอ็ดโมงฉันนั่งดูก่อนที่เออ

เข้าใจ อ๋อหนูเข้าใจพี่แล้ว ถูกต้องไหม
ทำไมรายการตอนยังจะแบบไม่เห็นอู

โอเค เดี๋ยวช่วงหน้าเล่าให้ฟังคุณผู้ชม

แฉโดนกลุ่มน้องชายนางเอกดัง

อ้าวเพจดังเขาแฉกันสักนิด

อายุมาขนาดนี้ยังไม่เข้าใจโลกอีกเหรอเธอฮะ
คือมีเรื่องร้อนจากวงการบันเทิงมาให้ช่วยชาวเน็ต

ทำหน้าปกติแต่วันนี้เออนะ
คือล่าสุด ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ย
เพจเจ๊เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดใครคือเจ๊มอยร้อยแปดวะแองจี้

เหรอเขาบอกว่าหล่อนนะไม่ใช่ใช่ไหม

เหรอออกมาเผยแชทของสาวรายนึงที่ออกมาเปิดเผยว่า
ตัวเองเนี่ยโดนเพื่อนในกลุ่มของน้องชายนางเอกดัง
แล้วก็ดาราที่เล่นซีรีส์วายดักทำร้ายร่างกาย
หลังตัวเองเข้าไปทักทายดาราวัยรุ่นคนหนึ่งในกลุ่มนั้น
หน้าผับย่านเอกมัย
ซึ่งกลุ่มดาราไม่เข้ามาหามาห้ามปรามเพื่อน

ดาราไม่ได้เข้ามาห้ามปามเพื่อน

สงสารความสวยอีแมวนะฮะ
แค่ทักดาราวัยรุ่นคนนึง

ทักดาราวัยรุ่นคนหนึ่งย่านผับเอกมัย

ทำไมล่ะไปตบเขาทำไม
กระเทยเอาอีกแล้วกระเทยทำงานหน้าอีกแล้ว

กลุ่มเที่ยวหม้อหญิงมีทั้งพระเอกคุณหนูวัยพลุกพร่าน
พระเอกคุณหนูวัยพุกพ่าน
น้องชายนางเอกดัง

ดารายืนมองกระเทยตบอีแมว
โดยไม่มีใครห้ามสักคน
ไม่รู้เพราะฤทธแอลกอฮอลพามึนหรือเพราะเกรง
แมวมึงแน่ใจใช่ไหมว่ามึงแค่ทักดาราไม่ได้อ่อย

นางเป็นผัวพระเอกหรือผัวใคร

มาทัก ทักกัญชัยอะแองจี้คืออีเมล แองจี้คืออีเมล ทักอะฉันเออปุ๊บฉันบอกอะทักทำไมตบพวก ฉันเป็นแบบว่ากระเทยคนนั้นฉันตบพวก เออเหมือนหวงหึง ทัก พี่หนุ่ม แองจี้เป็นผู้หญิงนะ เป็นอีเมล ฮะ เหมือนหวงหวง
หวงเออ ก็อะนี่ไงอะฉลาดฉลาดก็นี่ไงที่เขาถามกันอยู่ไงคะ ที่ประชาชนก็สนใจกันอยู่ไงคะ แล้วอีพระเอกคนนี้กินกับกระเทยหรือเปล่า แล้วคุณผมเป็นแฟนกันไหมอย่างเงี้ย อ๋อเหรอ ทำไมทำไมทำไมกระเทยต้องไปตบ

ล่าหรือแองจี้ไปหรือแบบว่าอีเมลไปอ่อยหรือเปล่า แสดงว่าน้องนางเอกคนนี้ กับกระเทยเนี้ยอาจจะมีความสัมพันธ์ เออ ถูกว่ากินกับ

องชายนางเอกดังเขาไม่ได้ไปต่อยอะไรสิ ก็น้องชายนางเอกดังยืนดูเฉย ไม่ช่วย คือถ้าปกติเนี่ย อ้าวแล้วทำไมในข่าว ไม่ต่อยหรอ ไม่แล้วไม่ในข่าว
ไม่ไปต่อย กลุ่มกลุ่มกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มเขาเนี่ยมีอะพระเอกใหม่กำลังแบบ
กรุบกริบกรุบกริบ วัยกำลังน่า กินเออ อ๋อผัวจิ๊บปกฉัตรอยู่กับกลุ่มเขาด้วยนะเธอ เออผัวจิ๊บปก
บอสป่ะชื่อบอสใช่ไหม เออเออฉันชอบชอบฉันชอบมากเลยเธอ บอสที่เมื่อก่อนอยู่โพลิพัสไงเออ บอสไหน แล้วก็มีแล้วก็มีน้องนาย ก็มีน้อง
เอกดังคนนี้ แล้วก็มีกระเทยที่อยู่ในกลุ่มกันแล้วคือไปตบชะนีชะนีก็คงไม่ไม่พอใจก็เอาไปเล่าให้เจ๊เขาฟัง
เขาออกมาแฉว่าเออมาตบหนูทำไมหนูก็ไม่ได้ไปอะไรแค่ทักเฉย
ทักเฉยหรือเขาก็ถามว่าชะนีเนี่ยไปอ่อยหรือเปล่า
อ่อยพระเอกหรือเปล่าพระเอกกำลังเมาอยู่
แน่เหรอว่าแค่ทักเนี่ยไม่ได้อ่อยเขา
แล้วยังไง ก็เธอไปตบบล็อกเขาไง

กระเทยนี่ก็บางทีก็เรายำตำบอนนะเธอ
งานเนี้ยชาวเน็ตหลายคนที่เขาออกไปเดากันแต่
ต่างนานาว่าดาราในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีใครบ้าง
ส่วนคนในเหตุการณ์นี้เป็นใครกันนั้น
ตอนนี้สถิติออกมาแล้วฮะ

ก็เขาตามข่าว อ่า

ม่อนก็คือน้องชายเมื่อก่อนไอ้มิ้นส่งไปเรียนอินเดีย
ซีรีส์วายด้วยอะไรอย่างเงี้ย กระเทยไปตี

ยเนอะ โอ้คุณแม่แต่แต่แต่นี้เขาบอกเพราะความมึนเมาหรือเปล่า
ภาพพิเศษมากกว่าปกติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

คุณก้อยรัชวินกับคุณตูน
เขาก็บอกว่าเขาบิ้วกันเหลือเกินว่าไอ้คู่นี้
เมื่อไหร่คุณตูนจะแบบว่าไปขอคุณก้อยแต่งงานสักที

ล่าสุดคุณตูนก็เปิดตัวมูลนิธิ
คนละเก้าฝ่ายหญิงเองก็มาให้กำลังใจนะคะ

เหมือนเป็นทีมงานของเก้าคนละเก้าไปแล้วนะคะ
เราอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม
ซึ่งก้าวในครั้งนี้จะเป็นก้าวที่จะ
ส่งต่อให้ทุกคนได้มาร่วมเป็นก้าวเล็ก

มันจะไม่ใช่ก้าวของใครคนใดคนหนึ่งแล้ว

หลายคนก็แบบเอ๊ะสงสัยว่าเป็นเพราะว่า

เขาบอกเขาเป็นทรงเดียวกับสมัยที่เจอกันตอนแรก

ตอนแรกนึกว่าเขาจะแค่เล็มผม
ก้อยก็เดินกลับมาอีกทีเห็นเขาตัดผมสั้นไปเรียบร้อยแล้ว

ถามว่าชอบที่เขาตัดผมสั้นหรือว่ายาว

ข่าวลือก่อนไปวิ่งมาราทอนที่โตเกียว
พี่ตูนย่องไปซื้อแหวนแต่งงานหรือเปล่า
คุณคุณก้อยบอกโอ้โหไม่ทราบเลยค่ะ

ถามว่ากดดันไหมกดดันทำไมคะ

ก็ ไม่หวังก็จะเริ่มหวัง
แล้วเนี่ยพอเวลาคนไปพูดเยอะๆอะนะถามว่ามีวี่แววเปล่า ถามพี่ตูนให้ก้อยหน่อยสิคะก้อยก็ไม่รู้เหมือนกันถามว่าก้อยรอได้ไหมเรา
ก็ใช้ชีวิตกันไปเรื่อยจนกว่าจะถึงวันนั้นไม่รีบค่ะเขาว่าอย่างนั้นนะคะ นี่นะครับอ้าว

แล้วไปเล่าอะไรหรือเปล่า

นี่แหละฮะโผล่ข้ามช่องครับเมียประวันรัฐทำเวียโป๊ะแตกนะครับ
เบลล่าเนี่ยลุ้นละครคู่นะฮะ
ก็ตรงกับคำพูดที่ว่าจะพยายามตามน้องไปทุกเวทีจริงนะครับ
สำหรับพระเอกหลงแฟนอย่างคุณเวียสุกลวัฒน์
ก็เรียกว่าหยอดคำพูดหวานไว้ในงานประกวดรางวัลแห่งหนึ่งนะครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมีภาพที่ใกล้เคียงคำพูดนั้นหลุดออกมาให้เห็นแล้วนะครับ
เมื่อคุณเหมียปวรัตน์พิธีกรของเราเนี่ยแหละฮะ นี่ไปถ่ายเซลฟี่นะฮะ เนี่ยครับ กับ โอ้หน้าตึงอยู่นะคะ
ตึงสิแอปกี่แอปล่ะผสม
มันเข้าไปนั่นน่ะ แอปแล้วแอปอีกเลยใช้แอปที่หนึ่งแอปที่สองใส่เข้าไป ฟิลเตอร์ใส่ไหมเธอ ใช่ไง ใส่สิมันก็จะขาวอย่างนี้รู้ฟันก็รู้นั่นน่ะขาวขนาดนั้น
นี่นะฮะ นี่เป็นภาพจากโลเค
จันในในละครเรื่องกรงกรรมนะ
แต่ก็เห็นช็อตนี้แฟนๆคลับก็ฟินกันกระจายแล้วเพราะรู้เลยว่าหนุ่มเวียเนี่ยตามไปเฝ้าสาวเบลล่าถึงกองถ่ายจริงๆนะครับ
งานนี้เนี่ยนอกจากจะไปเฝ้าสาวแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าอยากจะทำงานร่วมกับช่องคู่แข่งด้วยหรือเปล่า
เพราะแฟนคลับแฟนละครเขาก็ว้อนเหลือเกินนะฮะอยากเห็นเวียกับเบลล่านั้นมีละครคู่กันสักเรื่องหนึ่ง
ซึ่งสาวเบลล่านั้นเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับบอกว่าในอนาคตนี่ก็ไม่แน่นะ
อาจจะมีการยืมตัวนักแสดงกันไปเล่นข้ามช่องก็ได้

ซึ่งถ้ามีก็ดีเหมือนกันเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับคนทำงาน

แต่พี่ว่ามันยากแหละยืมตัวกันเนี่ยคงจะยาก

อ๋อเหรอ เป็นตัวกลางในการเชื่อมสัมพันธ์เออก็จริง

เอนะเอเห็นรูปเบลล่าทีไรเสียใจทั้งวันไงเธอ

มาแล้วเอาพี่เอนะ

ก่อนหน้านี้เขาก็ใส่แหวนเพชรไปบนนิ้วนางข้างซ้าย
ทีนี้เนี่ยไปออกงานอีเวนต์คนก็สังเกตเห็นสิว่า
แหวนอันนี้เนี่ยเป็นคุณแอมพิธานมอบให้หรือเปล่า
เพื่อเป็นการแบบตีตราจองล่วงหน้า
ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเฉลยถึงที่มาของแหวนดังกล่าวเรียบร้อย
พร้อมกับอัปเดตความสัมพันธ์กับคุณแอม

แสดงว่าเป็นแหวนงานไม่ใช่แหวนของตัวเอง

พอหลายคนจับจ้องแบบนี้ตัวเองรู้สึกกดดันไหม
ก็ไม่ค่ะก็คือออมว่าหลายคนเนี่ย
เขาก็ใส่เวลาไปงานอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่าเราสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายหรือเปล่า

บอกจริงเคยใส่ได้นิ้วชี้ตลอดแต่ไม่รู้ว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า

พี่แอมเคยให้แหวนหรือเครื่องประดับไหมก็มีบ้างค่ะ

ใหญ่สิโอ้โหใหญ่มากไม่ใช่ ใหญ่เลยแหละ เขาบอก

คือเข้าใจว่าพี่จะไปถามเขาได้ที่ไหน
เพราะแต่ละวันเขาก็ทำงานหนักไม่ได้มาเจอกัน

เริ่มเมาส์ได้เลยมา เริ่ม